ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินอร้อยกันดีกว่านะครับ

ก็ชื่อร้านเขาว่าน้องใบตองคุณชิสา

อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริคัน
ใครชอบกินเป็ดพลาดไม่ได้เลย

เจ้าของร้านไงชื่อจริงชื่อว่าคุณกันนิกา
ของเธอเนี่ยนะฮะสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยคือเธอมาปรับเองจนรสชาติลงตัว
ทางร้านเขาจะใช้เนี่ยเป็ดไล่ทุ่งซึ่งเป็นเป็ดพันธุ์ไทย
ลักษณะมันยังไง ตัวเล็กแต่เนื้อแน่น เนื้อเนื้อเน้นๆนะ ยังไงคะ อ๋อ
เอาเป็ดเนี่ยมาตุ๋นรวมกันกับป๋อยกักอบเชยเครื่องพะโล้ข่าตะไคร้และเหล้าจริง เหล้าจีนนะจ๊ะไม่ใช่เหล้าจริง เหล้า จีนไงทีนี้ยังไง โอ้ เหล้า จีน
เขาเนี่ยนะใช้เครื่องสมุนไพร
ไทยเนี่ยมาช่วยดับกลิ่นสาบของตัวเป็ดไง แล้วต้มอยู่ โอ้โห
ผมบอกแบบนี้ละกันช้าหมดอดกินนะจ๊ะ
ไปลองกันได้ เขาเปิดเนี่ยทุกวันตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ไปไม่ถูกก็โทรไปตามเบอร์นี้แล้วกันผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้นะ
บอกสักเบอร์แล้วกัน ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง อุ้ยเกือบอ่านไม่ทัน
มีตั้งสองเบอร์นะใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังในแฟนเพจตลอดข่าวได้